คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าเหตุเกิดจากความหิว

คณะที่เขาไปทำบุญอย่างพี่ฮายอภพรพี่นางสิริพรและอาจารย์เป็นหนึ่ง
เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนเลยค่ะ
โอเคมา
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ
คือพี่ฮายเขาโพสต์คลิปนี้ผ่านไอจีส่วนตัวใช่ไหม
แล้วก็เขียนว่าระหว่างเดินทางจากน่านไปเชียงราย
คือทางเราเนี่ยก็อยากซื้อส้มข้างทางก็เลยถอยรถมาลงขอบถนน
แล้วก็ตามภาพที่เห็นเลยจ้ารถติดลมแม่

งานนี้ก็เลยออกแรงช่วยกันเข็นตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะคะ
แม่จะโชคดีเนี่ยที่ได้แรงแม่ฮายและแม่นางใส่ไปเต็มที่
ก็เลยออกตัวได้ง่ายหน่อยนะคะไม่งั้นแย่เลยนะ
เดี๋ยว คน คนสุดท้ายน่ะใครนะมองไม่ชัด หยอก เล่น เออ
แม่นางแม่นางเนี่ยแม่ฮายเนี่ยตัวต้นแรงเลย

ไปเลย คนอื่นเขาแตะรถแต่ทำไมแม่นางแบบว่าไปแตะตัวเขา

วันหลังเนี่ยเวลาอยากทานอะไรเนาะก็เช็คข้างทางนิดนึงนะแม่นะ
คือคงจะอยากกินส้มแหละนะคะ

แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ดิฉันเชื่อว่า
แฟนบันเทิงไทยรัฐจะต้องโฟกัสก็คือ
ป้ายทะเบียนรถตู้คันนี้

ศูนย์ศูนย์เจ็ดหก งวดนี้เลขหกมา

เป็นทริปที่แม่เขาเดินทางไปทำบุญ

ว่างก็ทำนะ